ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ
กับผมร้อยเอกจองชัยวงสายทอง
สมาชิกสภาผู้แทนรัศดรจังหวัดชลบุรี

และแนวทางความเข้าใจที่ถูกต้องร่วมกัน

ซึ่งรวมถึงเหมืองทองคำของบริษัทอัครา

และเจตนาที่ดีของท่านสสฝ่ายค้านนะครับ
ที่พยายามจะรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติ
และได้อภิปรายเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้

ยังมีข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายบางประการนะครับ
คาดเคลื่อนไปจากความถูกต้องอย่างมากนะครับ

ในการแก้ไขปัญหาผลกระทบจากการประกอบกิจการ

ก่อนที่จะมีคำสั่งระงับกิจการเป็นการชั่วคราวนั้น
ข้อพิพาทในเรื่องเกี่ยวกับเหมืองทองคำนั้น
ถูกสะสมมาอย่างยาวนานครับ

ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องการประท้วง

ของพี่น้องประชาชนบริเวณโดยรอบ ท่านประธาน

จองชัยรอนิดหนึ่งนะครับ

สมาชิกประท้วงประท้วงเรื่องอะไรครับ

สสร้อยเอ็ดพรรคเพื่อไทยค่ะที่ฉันขอประท้วง
ผู้ที่อภิปรายค่ะดิฉัน
ได้อภิปรายสักถาม

และคณะรัฐมนตรีตามมาตรา หนึ่งห้า

ครับ ครับ ท่านจองชัยด้วยค่ะ เดี๋ยวผม

ยตินี้เป็นยติที่ท่านสมาชิก

มีสิทธิ์ที่จะเสนอ
ฉะนั้น ท่านทองชัยก็มีสิทธิ์ที่จะนำเสนอข้อมูล
มันอาจจะเป็นข้อมูลที่ไม่ตรงกัน
ก็ ให้สภาเป็นผู้ พิจารณาให้พี่น้องประชาชนเป็นผู้พิจารณานะครับ

โดยเฉพาะบริษัทของอัคราเนี่ยนะครับเคยมีคณะแพทย์กลุ่มหนึ่งครับ
เคยไปสุ่มตรวจพี่น้องประชาชนบริเวณโดยรอบเหมืองนะครับ ก็เป็นที่น่าตกใจครับได้มีการตรวจพบสารพิษในเลือดนะครับแล้วก็โลหะหนัก

จริงอยู่ครับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนั้น

ยังไม่ทราบนะครับว่าเป็นผลโดยตรงจาก

อย่างไรก็ตามครับถ้าหากเป็นท่านนะครับ
และมีประชาชนที่เจ็บป่วย
มีสารพิษในเลือดเยอะขนาดนั้นเนี่ยท่านจะคิดว่าเป็นเพราะเหตุใดครับ
และหากท่านเป็นรัฐบาลและถ้าท่านเป็นผู้มีอำนาจสั่งการณตอนนั้นเนี่ย

ก็ผมเห็นว่าการตัดสินใจณตอนนั้นนะครับของท่าน นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ

เพื่อที่จะหยุดยั้งความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ
กับพี่น้องประชาชนรวมถึงพิทักษ์สิ่งแวดล้อม

และชีวิตของพี่น้องประชาชนเป็นสำคัญครับ
รวมถึงต้องการให้ใช้กฎหมายอย่างมีประสิทธิภาพครับ

ก็ไม่ทราบครับว่าผลตรวจสอบและผลกระทบจากการกระทำเหมือง
เหมืองนั้นเนี่ยมีความชัดเจนเสร็จสิ้นเมื่อใด

ก็ชอบด้วยหลักนิติธรรม Rule of Law ซึ่งเป็นหลักสากล
โดยมีรัฐธรรมนูลกฎหมายสูงสุดของประเทศได้ให้อำนาจไว้
มีเหตุมีผลมีขั้นมีตอนถูกต้องนะครับ
ตามหลักสุภานิติกระบวนทุกประการครับ
ไม่ใช่เป็นการรู้แก่อำนาจนะครับ
โดยออกกฎหมายเพื่อไปรังแก่บริษัทอัครา

แต่เป็นการปฏิบัติต่อเมืองแร่ทองคำทุกแห่งเท่าเทียมกันครับ
ท่านประธานและที่ที่ท่านพี่น้องประชาชนที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับ
ท่านจองท่านจองชัยรอนิดหนึ่งครับ
มีท่านสมาชิกประท้วงเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพผมสลันทิมสุวรรณ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยพรรคเพื่อไทย

ท่านประธานต้องควบคุมการประชุมนะฮะ
เพราะว่าอันนี้เป็นยติสอบถาม
และสิ่งที่เพื่อนสมาชิกกำลังทำอยู่เนี่ย
คือการชี้แจงแทนรัฐมนตรีแทนนายกรัฐมนตรี
ซึ่งไม่ได้อยู่ในยตินะฮะผมขอให้
อนุญาตผมพยายามชี้แจงในสิ่งที่ถูกต้องที่เกิดขึ้นณเวลานั้นครับ
ชัยท่านชัยอย่าเพิ่งไปตอบโต้กันนะครับ ครับ

ญัตตินี้เป็นยติเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อซักถามข้อเท็จจริง
หรือเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรี
ฉะนั้นท่านสมาชิกแต่ละฝ่ายก็มีสิทธิ์ที่จะนำเสนอข้อมูลที่ตัวเอง เข้าใจมองเห็น เอามาเสนอในที่ประชุมสภาแห่งนี้ นะครับ
ฉะนั้นท่านจองชัยก็จะไปตอบแทนรัฐมนตรีให้นำข้อมูลชี้แจง ในส่วนที่เราเข้าใจในส่วนที่เป็นประเด็นที่อยากจะพูดในสภา
ชี้แจงให้ประชาชนได้รับทราบตามความเข้าใจของแต่ละฝ่ายฉะนั้นก็เป็นสิทธิ์ที่สมาชิกจะชี้แจงได้จะพูดได้นะครับ
เชิญเชิญท่านจองชัยอภิปรายต่อครับ ครับ
ประเด็นที่สองนะครับ คำสั่งที่ให้เหมืองทองคำทุกแห่งเนี่ยระงับกิจการเป็นการชั่วคราวนั้น
เหมือนเช่นกรณีตัวอย่างที่ท่านสสฝ่ายค้านนะครับได้พยายามหยิบยกบางประเทศนะครับผมขออนุญาตไม่เอ่ย
เปรียบเทียบกับประเทศไทยครับ ผมเห็นว่าเป็นความพยายามเชื่อมโยงเหตุการณ์และบอกข้อเท็จจริงที่คลาดเคลื่อนนะครับ
สร้างความสับสนให้แก่สังคม และอาจส่งผลเสียหายต่อประเทศชาติก็เป็นได้ คล้ายกับภาษิตที่ว่าจับแพะชนแกะ
จากการเข้าใจหลักกฎหมายการลงทุนระหว่างประเทศที่ไม่ถูกต้องนะครับ ซึ่งหากพิเคราะห์ประกาศให้ละเอียดรอบคอบนะครับ
ในข้อสอง ได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนครับว่าระงับการประกอบกิจการจนกว่าคณะกรรมการจะมีมติเป็นอย่างอื่น
คือเป็นการสั่งระงับกิจการชั่วคราวครับไม่ใช่ปิดเหมืองและโอนมาเป็นของประเทศไทยครับท่านประธานครับ
ซึ่งคดีนี้ได้วางหลักกฎหมายไว้ชัดเจนครับว่าการไปแทรกแซงหรือไปก่อกวนที่เป็นการถาวรเท่านั้น
จึงจะถือว่าเป็นการเวรคืนหรือการโอนเป็นของรัฐ นี่ชี้ชัดให้เห็นครับ
ขนาดกฎหมายระหว่างประเทศยังชี้ให้ชัดไว้เลยว่า กรณีของประเทศไทยเนี่ย เป็นเพียงแกงสั่ง
ระงับการทำเหมืองชั่วคราวครับเพื่อปกป้องชีวิตของประชาชน
ท่านนายกขณะนั้นทำถูกต้องแล้วนะครับไม่ใช่เป็นการเวนคืนกิจการมาเป็นของรัฐแต่อย่างใด
ประเด็นที่สามครับ เราต้องทำความเข้าใจนะครับหลักการของอนุญาโตตุลาการให้ถูกต้อง
ใช้สิทธิ์เข้าสู่กระบวนการอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ ภายใต้เงื่อนไขข้อตกลงทาฟตา
ท่านตองชัยครับมีท่านสมาชิกประท้วงครับ เชิญท่านสมาชิกที่ประท้วงผิดข้อบังคับข้อไหนครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันธีรรัตน์สำเร็จวานิช
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยค่ะ
ดิฉันขอประท้วงนะคะตามข้อเก้าค่ะของข้อข้อข้อบังคับประชุมสภานะคะ
ว่าท่านผู้ที่อภิปรายอยู่กำลังทำผิด ในข้อบังคับค่ะ
และท่านประธานต้องควบคุมการประชุม
เนื่องจากว่าดิฉันขออนุญาตให้ให้ท่านอ่านมาตราหนึ่งห้าสองอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรจำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในสิบของจำนวนสมาชิกทั้งหมด
เท่าที่มีอยู่ของสภาพผู้แทนราษดร
จะเข้าชื่อกันเพื่อเสนอยติขอเปิดอภิปรายทั่วไป
เพื่อสักถามข้อเท็จจริง
หรือเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรี
ไม่ใช่ให้เพื่อนสมาชิกมาบอกว่ารัฐบาลกำลังทำอะไรอยู่
ตรงนี้ผิดชัดเจนค่ะท่านประธาน
ท่านประธานต้องวินิจฉัยและ ให้ผู้อภิปรายได้นั่งลงได้แล้วนะคะ

คือคืออย่างนี้ครับผมเรียนท่านผู้ประท้วงนะครับว่า
ผมเองก็กำลังติดตาม ฟังการ อภิปรายของท่านจองชัยอยู่นะครับ
ฉะนั้นผมก็ได้แนะท่านจองชัยไปบ้างแล้วว่า
การอภิปรายของท่านจองชัยต้องเป็นการเสนอแนะ ปัญหาต่อคณะรัฐมนตรี นะครับ
ไม่ใช่มาตอบแทนรัฐมนตรีนะครับ
ฉะนั้นท่านท่านก็พูดในความเข้าใจของท่านที่มีต่อประเด็นปัญหานั้น
แต่เป็นการนำเสนอไปถึงรัฐมนตรี ไม่ใช่เป็นการตอบโต้ อีกฝ่ายนะครับ ครับ
เพราะเรามีหน้าที่ชี้แจงข้อมูลอาจจะไม่ตรงกันนะครับ
ข้อมูลอาจจะไม่ตรงกันแต่ท่านก็ออกมาในลักษณะการนำเสนอต่อรัฐมนตรีนะครับ

พยายามจะสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับ
และนำไปสู่การแก้ปัญหา ของคณะรัฐมนตรีครับ
โอเคครับ ในประเด็นที่ สามนะครับต้องความเข้าใจหลักอนุญาโตตุลาการให้ถูกต้องนะครับ ท่านประธานคะ
ท่านจองชัยครับนิดหนึ่ง ผมผมได้วินิจฉัยแล้วเราฟังเขาไปก่อนดีไหมครับ
เราฟังเขา ไปก่อน ฟังท่านจองชัยไปก่อนนะครับ นิดเดียวฮะจะจบแล้วครับ
เมื่อกี้ผมก็ได้เตือนท่านดอนชัยไปพอสมควรแล้วเกี่ยวกับการอภิปราย
ฉะนั้นจะให้ทำอะไรอีกครับมันก็ต้องอภิปรายต้องฟังกันก่อนครับ

ท่านประธาน ฝ่ายค้านเราอภิปรายชี้ถึงจุดบกพร่อง ของการปิดเหมืองอัครา ท่านประธานครับ
ฉะนั้นก็ขอให้ฟังก่อนนะครับเชิญเชิญนั่งก่อนครับ
ท่าน ประธานคะ ท่านนายก รัฐมนตรีก็อยู่ตรงนี้แล้วนะคะให้ท่านท่านประธานครับ ผมประท้วง ท่านประธานครับ
เดี๋ยวครับเชิญผู้ประท้วงรายต่อไปครับ
กิจสุขสินธารานนท์ครับสมาชิกสภาผู้แทน
รัศดรแบบบัญชีรายชื่อและหัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัยครับ

เพราะว่าท่านผู้กำลังชี้แจงเนี่ย
เหมือนชี้แจงในฐานะรัฐมนตรีเลยครับ
เหมือนกับเป็นตัวแทนนายกมนตรีซึ่ง

ผมอยากให้ท่านนายมตรีหรือรัฐมนตรีว่า
การกระทรวงอุตสาหกรรมมาชี้แจงแทนจะดีกว่าครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ทางประธานวิบ
ผมผมผมวินิจฉัยแล้วนะครับ
ผมได้ ผมได้แนะนำได้ตักเตือนท่านจองชัยไปแล้ว
ตอนนี้ท่านยงชัยจะอภิปรายต่อเราก็ฟังเขาก่อนนะครับ
เชิญท่านจงชัยอภิปรายต่อเลยครับ

เป็นที่สุด แล้วผมคิดว่าท่านเพื่อนสมาชิกฝ่ายค้านเนี่ยต้องใจเย็นๆครับ เราก็นั่งฟังท่านมาตลอดนะครับสองวันเนี่ย
ถูกๆมั่วๆอะไรพวกเราก็ฟังครับ ตอนนี้ท่านสมาชิกเนี่ยก็มีสิทธิ์ครับ

ท่านใจเย็นครับฟังนิดนึงนะครับ
ผมผมก็วินิจฉัยไปแล้วนะครับ
เราฟังเหตุผลซึ่งกันและกันก่อน

ออกมาในแนวไปชี้แจงแทนลำตี

ให้ออกมาในแนวเสนอแนะ ครับ นะครับท่านจะยืนยันว่าการสั่งปิดเหมืองอัครา
นี่ครับถูกต้องแล้วด้วยเหตุผลอย่างนี้อย่างนี้และมีอะไร
ที่จะเสนอต่อลำตีท่านก็เสนอแนะมา นะครับเชิญครับ ครับ ครับผมก็จะ
พูดถึงในเรื่องหลักของอนุญาโตตุลาการที่เกิดขึ้นนะครับว่า
บริษัท Kingsgate เนี่ยเขาสามารถเรียกร้องค่าเสียหายกับเราได้นะครับ
แล้วก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่สามารถกระทำได้ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติครับ
ที่ประเทศไทยก็ต้องจ้างทนายความต่อสู้เหมือนคดีอื่นๆที่ผ่านมา
นะครับคือเขาก็จ้างทนายเราก็ต้องจ้างทนายนะครับ
และอนุญาโตตุลาการนั้นก็เป็นทางเลือกในการระงับข้อพิพาท
ไม่ใช่การถูกฟ้องในศาลระหว่างประเทศนะครับ และกระบวนการนั้นก็มุ่งให้มีเกณฑ์เจรจา
ในการปรณีประนอมกันอยู่แล้วหลายคดีก็มีการถอนฟ้องครับ
หรือมีการออกเขาเรียกอวอร์ดเนี่ยตามที่มีการปรณีประนอมยอมความกัน
โดยไม่ได้ระบุครับว่าใครแพ้หรือใครชนะ แต่สมประโยชน์กันทั้งสองฝ่ายนะครับ
ซึ่งอาจมีหลายคนสงสัยนะครับอันนี้คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นว่า
ทำไมรัฐบาลหรือไม่มีใครนำข้อมูล ที่เขา เรียกว่าเป็นความลับ ท่านประธานค่ะ
หรือข้อมูลในการเจรจามาเปิดเผยนะครับ คำตอบมันก็มีอยู่แล้วนะครับว่า
การนำข้อมูลที่เป็น ความลับเนี่ย ที่ใช้ในทางคดีมาเปิดเผยเนี่ยขัด ท่านประธานคะ
ท่านจองชัยครับ มีผู้ประท้วงกันแล้วครับ
ท่านประธานที่เคารพดิฉันจิราพรสินทุไพรสมาชิกสภาผู้แทนรัศดร
จังหวัดร้อยเอ็ดพรรคเพื่อไทยค่ะ ดิฉันขอประท้วง ท่าน ที่ขึ้นเอ่อ
ประท้วงจากฝั่งรัฐบาลเมื่อสักครู่นี้นะคะท่านสรวุฒิขออนุญาตที่เอ่ยนาม
ท่านกล่าวร้ายนะคะทางพักฝ่ายค้านว่า
พูดข้อมูลผิดผิดถูกท่านต้องถอนประเด็นนี้ออกไปค่ะ
ประเด็นที่สองค่ะที่ผู้อภิปรายกำลังอภิปรายอยู่นี้นะคะ
เป็นการชี้แจงแทนคณะรัฐมนตรีนะคะซึ่งตามหลักปฏิบัติก็คือว่า
การที่เสนอยติหนึ่งห้าสองเนี่ยคือการเข้าชื่อกันของพรรคร่วมฝ่ายค้าน
โดยประเพณีปฏิบัติก็คือเป็นพักร่วมฝ่ายค้านที่ขึ้นอภิปราย
ส่วนใครจะมาชี้แจงนั้นต้องเป็นนายกหรือเป็นคณะรัฐมนตรี
ผู้อภิปรายยังเป็นสอสอนะคะยังไม่เป็นนายก
อย่าเพิ่งใจร้อนชี้แจงแทนนายกรัฐมนตรีค่ะ
และที่ท่านชี้แจงมาท่านบอกว่าเป็นข้อเท็จจริง
ดิฉันจะบอกว่านั่นคือสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ตอบสภาตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ
เป็นเรื่องเก่าแล้วก็เป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง

เพราะว่าเรื่องการปิดเหมืองเนี่ยก็บอกว่า
เพราะประชาชนเนี่ยได้รับความเดือดร้อนได้รับผลกระทบจากสิ่งแวดล้อม
เราบอกแล้วว่าเราไม่เคยค้านที่นายกจะเข้าไปดูแลเรื่องเหมือง
แต่ต้องไม่ใช้มาตราสี่สิบสี่ซึ่งมันทำความเสียหายกับประเทศ

ผมก็ฟังท่านจองชัยชี้แจงนะครับ

การอภิปรายของท่านชัยก็เป็นนานการนำเสนอข้อมูลอีกฝ่ายหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง
ซึ่งมันก็อาจจะไม่ตรงกับข้อมูลของอีกฝ่ายหนึ่ง

หลายคนหลายความคิดหลายการรับรู้
ฉะนั้นนี่ ผมก็ได้เตือนท่านจองชัยไปแล้วว่า
ให้นำเสนอข้อมูลที่ท่านจองชัยเข้าใจ

มันก็เป็นลักษณะการทำความเข้าใจไปชี้แจงไป
ฉะนั้นไม่ผิดข้อบังคับหรอกครับนะครับ

ชี้แจงกลับว่านี่ตอบโต้เป็นเรื่องเรื่องไป
อย่างนี้กับฝ่ายค้านนี่ก็ไม่ถูกนะครับ
ฉะนั้นก็ขอให้ท่านได้ชี้แจง
ส่วนมีข้อเสนอแนะอะไรจะเสนอกับรัฐบาล

ส่วนข้อมูลที่ท่านเข้าใจท่านจะเสนอก็ก็

ผมว่ามันมันเป็นเรื่องเดิม
ประธานวินิจฉัยแล้วถือว่าจบแล้วครับ

ประท้วงเรื่องอะไรครับ ท่านประธานสภาที่เคารพ
ผมพิจารณ์ชวพัฒนวงศ์
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล

ท่านประธานครับ ตามข้อเก้านะครับในการดำเนินการประชุม

กรณีเมื่อสักครู่นะครับที่เพื่อนสมาชิกได้อภิปรายเกี่ยวกับ
เรื่องเหมืองอัคราซึ่งก็เป็นไปตามญัตติ
เพื่อสักถามข้อเท็จจริงหรือเสนอแนะปัญหา
แต่เมื่อเมื่อสักครู่นะครับสสฝ่ายรัฐบาลเองนะครับ
ท่านได้ลุกขึ้นมาชี้แจงประหนึ่งกันท่านเป็น
นายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีเสียเอง
ทีนี้กรณีแบบนี้ถ้าท่านประธานวินิจฉัยแบบนี้
ผมเกรงว่า ในการพิจารณาของเราวันนี้ที่เหลือ
กลายเป็นว่า ทุก เนื้อหาทุกหัวข้อ
ที่ฝ่ายค้านลุกขึ้นเสนอแนะสักถาม

มันจะเกิดความวุ่นวายในการประชุมสภาแน่นอน

ตามมาตราหนึ่งห้าสองแน่นอนครับท่านประธาน

คือผมผมขอวินิจฉัยนะครับ

สมาชิกทุกฝ่ายก็มีสิทธิ์ที่จะ

ตามห่วงเวลาที่ได้รับการจัดสรร

สส จองชัย
อาจจะออกมาในแนวการไปตอบ

ขอให้ท่านจองชัยให้ออกมาในแนว

ที่เราเข้าใจที่ท่านเข้าใจอีกฝ่ายหนึ่ง

รัฐบาลด้วยต่อลำตีด้วย

ฉะนั้นผมว่าเราฟังไปก่อนดีไหมครับ

ท่านจองชัยพูดแล้วจะไปแก้ลบ

ประท้วงเพื่อเพื่อท้วงติง ท่านประธานให้พิจารณา ผมผมฟังอยู่เดี๋ยว ถ้า หากว่า
นะครับ เพราะผมเกรง ว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นไม่จบ ท่านธงชัย ออก มาใน แนว

อภิปรายตอบโต้หรือว่า

ท่านประธานค่ะดิฉันขอประท้วงท่านประธานค่ะ ผม ผมผมมี

ท่านต้องใช้อภิปรายต่อเถอะครับ

ผมยังยืนในหลักที่ผมวินิจฉัยแล้วนะครับ
แต่ถ้าท่านจองชัยอภิปรายในลักษณะไป
ผมก็จะได้เตือนคุณจองชัย

ตามอำนาจของมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองครับ

ถ้าประท้วงประเด็นเดิมก็วินิจฉัยอย่างเดิม
ผมฟังทั้งสองฝ่ายก็พอๆกันนั่นแหละครับ

ผิดหน้าที่แล้วนะคะ ไม่สังเกตหรือคะท่านประธานขึ้นมาทีไร ผมว่านิดๆ นิดนิด
หน่อยก็ก็ให้อภัยกันเถอะครับเพราะว่าเมื่อกี้ทาง
คุณ พิจารณ์ก็ก็บอกว่าเป็นอาจจะเป็นข้อมูลเท็จอะไร
มองนี้มันก็เป็นเรื่องธรรมดาในสภาเรานะครับนั่งเถอะ
ครับนั่งเถอะครับ นั่งเถอะครับ ประธานวินิจฉัยแล้วนะครับ

ท่าน ท่านสุวิทย์ท่านกุยเชิญครับเชิญครับ ประท้วงเรื่อง
ครับท่านท่านประธานครับผมชูวิทย์พิทักษ์
ขอยื่นอภิปราย นายกโดยไม่มีการลงมติ
ซึ่งไม่มีครั้งใดครับที่รัฐบาลจะมาอภิปรายครับ
ให้ฝ่ายค้านเขาได้บอกว่าท่านทำงานผิดพลาดยังไง
รัฐมนตรีมาตอบ ไม่เคยมีสมัยไหนที่ รัฐบาล จะมา จะมา อภิปราย แสดงว่า แสดงว่าโชค ดี
เพราะวันนี้เนี่ยวันเวลาเราก็มีจำกัดครับ
รอให้รัฐมนตรีตอบครับแต่ที่พวกผมพูดเนี่ย
มีแต่ข้อเท็จจริงครับ มีแต่ข้อเท็จจริงครับ
ท่านประธานต้องต้องทบทวนครับ
คือ แต่ละฝ่ายอภิปรายในเงื่อนเวลาของตัวเองครับ
ฝ่ายรัฐบาลเขาก็มีจัดสรรเวลา อยู่ส่วนหนึ่ง
ฝ่ายค้านก็มีเวลาของฝ่ายค้าน
ฉะนั้นถ้าฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาล
อภิปรายก็ตามประท้วงก็ตามก็ต้องหักเวลาของฝ่ายนั้นอยู่แล้ว
ฟังท่านจองชัยอภิปราย ไปอีกหน่อยนะครับ
ว่าเขาจะมีอะไรเสนอแนะให้กับทางรัฐบาลมั่ง
ครับ นะครับ ท่านจงชัย ก็ต้องมีข้อเสนอ แนะก่อนท่านประธาน ฟังดิฉัน ประท้วงสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
รัฐบาลนะครับ ดิฉันยกมือหลาย
รับฟังดิฉันประท้วงสักนิดไหมคะ เชิญเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ค่ะดิฉันกรณิตงามสุคนรัตนานะคะ
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรเขตคลองเตยและวัฒนาค่ะท่านประธาน
ดิฉันขอประท้วงท่านประธานในข้อเจ็ดสิบเอ็ดที่ท่านประธานวินิจฉัยอย่างเด็ดขาดแล้วนะคะ
และที่สำคัญดิฉันนั่งฟังฝ่ายค้านอภิปรายเรื่องเหมืองอัครานี้มาครึ่งชั่วโมง
แล้วพอท่านจองชัยลุกขึ้นนะคะเพื่อที่จะชี้แนะรัฐบาล
ฉันก็ฟังอยู่นะคะรออยู่นะคะเหลือเวลาอีกยี่สิบสี่นาที
ยี่สิบสี่วินาทีก็จะหมดแล้วค่ะท่านประธานครับมันก็ไม่ปฏิปต่อ
มัวแต่ลุกกันประท้วงประท้วงไปมาและความ ท่านก็วินิจฉัยเด็ดขาดแล้วนะคะ
ขอให้จดอดใจร้อนสักนิดนึงอะค่ะก็เวลาก็จะหมดแล้ว
เวลาที่ เกิดขึ้นก็ตัดในส่วนของ ฝ่าย รัฐบาลด้วยค่ะ ก็ ก็อย่าง ที่ ผม
ท่านประธานช่วยวินิจฉัยด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ก็วินิจฉัยแล้ว
ผมก็วินิจฉัยอย่างนั้นแหละครับได้ยืนยันไปแล้ว
วิจัยของประธานถือว่าเป็นที่สิ้นสุดนะครับเป็นเด็ดขาด
ฉะนั้นท่านจองชัยก็ต้องพูดในเชิงเสนอแนะ ต่อรัฐบาล ว่าการปิดเหมืองคลานี่
ควรจะทำยังไงบ้างดียังไงไม่ดียังไง
อะไรก็ว่ากันไปก็เป็นเหตุผลของแต่ละฝ่ายอยู่แล้ว
ก็ขอเหลือยี่สิบสี่นาทีเองครับเชิญท่านจองชัยอภิปรายต่อครับ
อนุญาตเน้นย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมกำลังพูดเนี่ย
คือข้อเสนอแนะนะครับที่รัฐบาลกำลังมาถูกทางแล้วนะครับ

ท่านพิเชษประท้วงเรื่องอะไรครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน
ท่านจะมอบหมายให้ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตอบแทนท่านหรือไม่

ท่านรับรองในคำพูดของสมาชิกไหม

เอาข้อมูลที่สมาชิกนั้นได้นำเสนอนั้น
เป็นข้อมูลที่ท่านตอบ

เรื่องเหมืองทองอัคราที่เสียหายหลายแสนล้านเนี่ย

ไม่มีใครขัดขวางท่านประธานได้เลย

ของสภาพผู้แทนราษฎรอย่างเคร่งครัด
วินิจฉัยด้วยครับท่านประธานครับ นายกพูดแล้ว ผมผม ท่านนายกครับท่านจองชัยยังอภิปรายไม่จบครับท่านท่านนายกใจเย็นรอครับ ผมอยากจะผมจะผมอยากจะบอกท่าน ครับ ขออนุญาตครับ นายก ขออนุญาตครับผู้อภิปรายเมื่อกี้นะครับผู้ผู้ประท้วงท่านจองชัยรอนิดหนึ่งครับ ผมขอเวลาครับ ประธานวินิจฉัยแล้วถือว่าเป็นเด็ดขาดครับ

มาอภิปรายมาอภิปราย

อภิปรายสนับสนุนและคัดค้านได้

ท่านจะอภิปรายสนับสนุนหรืออภิปรายคัดค้าน

สิทธิ์ท่านสมาชิกที่จะอภิปรายได้

ฉะนั้นผมผมวินิจฉัยเป็นเด็ดขาดไปแล้ว

เหลือสิบแปดนาทีท่านเสนอแนะ

ขออนุญาตนะครับว่ารัฐบาลทำถูกแล้วครับ

เข้าใจไหมฮะว่าการเปิดเผยให้สาธารณชนรับรู้เนี่ย

ซึ่งท่านสสฝ่ายค้านนะครับเคยอ้างอิงนะครับ

เป็นการสุ่มเสี่ยงต่อการขัดหลักการหรือไม่

ส่วนการเจรจาไก่เกลี่ยปรณีประนอมกันเนี่ย
ควบคู่กับการดำเนินการทางอนุญาโตตุลาการนั้น

ปกติระดับสากลทั่วโลกเขาก็ทำกันนะครับ

จำนวนสำรวจแร่ทองคำเนี่ย

ก็เป็นการอนุญาตตามคำขอเดิมที่บริษัท

ไม่ใช่การเอาผลประโยชน์หรือแผ่นดินของชาติ

กับผมจึงขอนำเรียนข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ

ก็ต่อไปเป็นการอภิปรายของท่าน
นิยมเวชกามาเชิญท่านดรมหานิยมเวชกามาครับ อ๋อ ขอขอโทษท่านนิยมนิดหนึ่ง
ผมก็ฟังมาทั้งผู้

ดำเนินการต่อไปหลายเรื่องด้วยกัน
สิ่งสำคัญประการแรกคือเราต้องเริ่มต้นด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกันก่อนนะครับ
ว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาจากอะไรนะครับ
ก็ต้องเรียนว่า ประเด็นสำคัญก็คือ
รัฐบาลในทุกสมัยนั้นก็จะต้องมีหน้าที่
ในการพิจารณาการนำทรัพยากรธรรมชาติออกมาใช้อย่างเหมาะสม

พรบการประกอบกิจการเหมืองแร่

และใบอนุญาตประกอบโลหกรรม
สนับสนุนให้มีการทำเหมืองทองในเขตจังหวัดพิจิตร ซึ่งนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น
ก็ได้เดินทางไปต้อนรับการเปิดเหมืองการผลิตทองคำ
เพื่อทำประโยชน์ให้กับประเทศและผู้ลงทุนที่เป็นผู้ถือหุ้นส่วนน้อยจากต่างประเทศ
ซึ่งปัจจุบันนั้นก็ยังคงเป็นบริษัทเดิมอยู่นะครับนี่คือเหตุผลคือความเป็นมา
จนกระทั่งปีสองพันห้าสิบสี่ รัฐบาลต่อมาก็ได้มีการระงับ
การต่อใบอนุญาตประธานบัตรจำนวนหนึ่งแปลง ยาวนานมาจนถึงปัจจุบัน
หนึ่งแปลงนะครับมีอยู่หลายแปลงด้วยกัน
โดยเหตุของความไม่ชัดเจนในหลายเรื่อง ซึ่งก็เป็นปัญหาที่มีการฟ้องร้องเกี่ยวขั้นตอนการออกใบอนุญาต
และเรื่องฟ้องร้องก็ยังอยู่ในขั้นของศาลปกครองจนถึงปัจจุบัน นอกจากนั้นยังมีปัญหาของผู้ร้องเรียน
เกี่ยวกับปัญหาสุขภาพที่เกิดจากสารพิษตกค้างจากการทำเหมือง
ต่อมาในช่วงของรัฐบาลคอสช เข้ามาทำหน้าที่
ซึ่งเป็นข้อที่จริงว่าปัญหาต่างเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาก่อนแล้ว
และการเข้ามาบริหารบ้านเมืองในขณะนั้นก็ถือว่าประเทศอยู่ในสภาวะไม่ปกติ
รัฐบาลก็ได้พินาการนำทรัพยากรธรรมชาติออกมาใช้อย่างเหมาะสมเช่นเดียวกัน
ซึ่งอันนั้นมีข้อโตแย้งมากขั้นตอนการอนุญาตขาดขาดความรัดกลุ่ม
และเพื่อเป็นการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและผลกระทบต่อพี่น้องประชาชน
เป็นหน้าที่ของรัฐบาลนะครับที่ต้องใช้เวลาในการทบทวนข้อกฎหมาย
พรบการประกอบกิจการเหมืองแร่และกรอบนโยบายเกี่ยวกับการทำเหมือง
เพื่อจะลดปัญหาที่หมักหมมมายาวนาน รัฐบาลมีความชอบธรรมที่จะดำเนินการใดๆที่เห็นว่าที่เห็นว่ามีความจำเป็น
ได้เข้ามาขอใบอนุญาตใหม่และขอต่อใบอนุญาตเดิมแล้วกว่าหนึ่งร้อยราย
ซึ่งเป็นการดำเนินการตามปกติ ถ้าเอกชนรายใดมีขีดความสามารถ
ทำตามขั้นตอนที่กฎหมายกำหนด ต้องการขออนุญาตในการประกอบอาชีพ
ก็เข้ามายื่นเรื่องให้ครบตามขั้นตอน ก็มีสิทธิได้รับใบอนุญาต
และการจัดประชุมเพื่ออนุมัติใบอนุญาตก็เป็นไปลักษณะของคณะกรรมการพิจารณา
ที่จะเดินเรื่องขอต่อใบอนุญาตได้
ตามที่ประธานบัตรหนึ่งแปลงของบริษัทอัครา

ซึ่งขอต่อใบอนุญาตไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ

และในปีสองพันหกสิบสามมีอีกสามแปลงที่ใบอนุญาตจะหมดอายุเพิ่มขึ้นมาอีก
แปลงนี้จะหมดอายุภายหลังที่บริษัทอัครา
หยุดกิจการปลายปีพศ
และได้ขอต่ออายุไว้แล้วตั้งแต่ก่อน

มันมีอยู่หลายหลายแปลงหลายขั้นตอน

ดังนั้นการที่เรามีพรบประกอบกิจการเหมืองแร่

ทางบริษัทอัคราได้ยื่นเอกสารเพิ่มเติม
เพื่อขอต่ออายุทั้งสี่แปลงที่ค้างอยู่ในคราวเดียวกัน
ตามกรอบเวลาสัมประธานที่เหลืออยู่
ซึ่งบริษัทอัครานั้นก็ได้ทำตามขั้นตอน

จึงเป็นที่มาของการได้รับการต่อใบอนุญาต

และก็ไม่ได้เป็นไปเพื่อการแลกเปลี่ยนกับอะไรกับรัฐบาลทั้งสิ้น
โดยรัฐบาลไม่ได้ตั้งเงื่อนไขใด
เป็นไปตามกฎหมายพรบแร่ใหม่นะครับ
ซึ่งกระทรวงอุตสาหกรรมก็ได้งานให้ผม
ซึ่งเป็นรัฐมนตรีทราบว่าบริษัทอัครา

หรือขออนุญาตต่างตามขั้นตอนที่เป็นไปตามกฎหมาย

ที่อนุญาตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก และ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ตามลำดับ
ถ้าผมจะถูกตีความว่าการต่อใบอนุญาตนั้น

ข้อกล่าวหานี้เป็นการกล่าวหาตั้งแต่รัฐบาลในยุคนั้น
หรือว่าเป็นการข้อเก่าหาที่ขัดต่อนโยบายการทำเหมือง
ตั้งแต่อดีตที่ผูกพันมาจนถึงปัจจุบันนะครับ
เพื่อจะทำให้ทุกอย่างมันเดินหน้าไปให้ได้นะครับ

การขอต่อใบอนุญาตการอนุญาตการสำรวจ
เป็นหน้าที่ของกระทรวงอุตสาหกรรมตามปกติ

ไม่ได้มีขั้นตอนมาเกี่ยวข้องกับนายกรรมตรี

ให้เป็นไปตามกฎหมายทุกประการนะครับ

ตามที่ผู้อภิปรายอ้างถึง

การสำรวจจำนวน สี่สิบสี่ แปลงนั้น
ผมขอทำเข้าใจว่าผู้อนุญาตการสำรวจนั้น
จะต้องรับเงื่อนไขการรับการอนุญาตว่ามีขีดความสามารถในการสำรวจ
เพราะการรับอนุญาตแล้วไม่สามารถสำรวจได้ก็จะต้องจ่ายเงินตามที่ร้องขอ
ทำแผนไว้ที่กระทรวงอุตสาหกรรม และค่าธรรมเนียมในการได้รับอนุญาต
สำหรับแปลงสำรวจจะเพิ่มขึ้นทุกปีถ้าไม่ส่งคืนพื้นที่
ซึ่งก็เป็นไปตามหลักการสากลทั่วไป รวมทั้งเมื่อสำรวจเจอแล้ว
ก็จะต้องรายงานให้กระทรวงทราบเพื่อพิจารณาผลประโยชน์เข้ารัฐ
ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลระดับกระทรวงที่สามารถสอบทานได้กับกระทรวง
รับชอบได้โดยตรงนะครับ ขอยืนยันกับท่านว่า
กับท่านประธานไปยังสมาชิกสภาและพี่น้องประชาชนว่าการดำเนินการของ
รัฐบาลจำเป็นต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศ
ประชาชนเป็นหลักและให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
รัฐบาลไม่ได้ต้องการทำเหมืองหรือยึดเอาเหมืองมาเป็นของรัฐนะครับ
อาจจะมีความเข้าใจที่ไม่ตรงกันตรงนี้นะครับเพียงแต่ว่าขอให้ปฏิบัติ
ตามระเบียบหรือกฎหมายเรื่องพรบแร่ใหม่ให้ถูกต้องและสมบูรณ์นะครับ
รัฐบาลในรัฐบาลในสถานการณ์ปัจจุบันยินดีต้อนรับนักธุรกิจนักลงทุน
ที่สามารถบริการตามกฎหมายสร้างประโยชน์ให้กับพื้นที่
กับประชาชนไม่ก่อให้เกิดผลกระทบ
หรือให้มั่นใจว่าไม่ก่อความเสียหายให้กับสภาพแวดล้อม
รวมทั้งการนำทรัพยากรธรรมชาติมาใช้ประโยชน์อย่างสมดุล

อยู่ในระหว่างการพินาของอนุญาโตตุลาการ ผมขอให้การอภิปรายนี้เป็นไปด้วยความระมัดระวัง
เกิดความเสียหายต่อความน่าเชื่อถือของประเทศเรานะครับ คำถามหลายข้อเกิดจากการอนุมานของผู้อภิปรายเอง
ที่พยายามจะบิดเบือนให้พี่น้องประชาชนเห็นว่า
มีความเสียหายเกิดขึ้นแล้วอย่างร้ายแรง
ซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นจริงทุกครั้งผมก็ได้ตอบคำถาม
ในการอภิปรายมาเสมอเสมอมานะครับแต่ผู้อภิปรายอาจจะไม่ได้ตั้งใจฟัง
ผมได้เรียนให้ทราบเสมอว่าการเจรจานั้นเกิดขึ้น
โดยคำแนะนำของคณะอนุญาโตตุลาการ
ซึ่งเป็นทางออกที่ดีสำหรับกรณีพิพาทนี้
เนื่องจากมีความเข้าใจกันนะครับมีความไม่เข้าใจกันอยู่หลายประการ
เพราะฉะนั้นการเจรจาบนความไม่เข้าใจกันต้องใช้เวลา

คู่เจรจาอยู่แต่ละประเทศคนละประเทศ
ก็เป็นเรื่องที่ต้องให้ใช้เวลาในการทำความเข้าใจ
ประการต่อมาผมได้อธิบายไปครั้งที่สองไปแล้วว่า
การฟ้องร้องของคิงเกดนั้นเป็นเพราะความไม่เข้าใจ
และคิดว่าบริษัทลูกในประเทศไทยไม่รับความเป็นธรรม
ถูกเรื่องปฏิบัติเพราะมีผู้ถือหุ้นเป็นบริษัทต่างชาติ
ข้อฟ้องร้องจึงระบุว่ารัฐบาลมีเจตนายึดเหมืองอย่างคืบคลาน
โดยไม่ต่อใบอนุญาตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน
เข้าใจผิดว่าประเทศไทยนั้นจะเข้าไปทำเหมืองเสียเอง

ประเทศไทยต้องการจะยึดกิจการและสิ่งของในกระบวนการ

เช่นการไม่รับการต่อใบอนุญาตในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
หลักการสำคัญของรัฐบาลก็คือมุ่งหวังประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องประชาชน

การประกาศต่างของหน่วยงานต้องเป็นไปตามกฎหมายและหลักธรรมาภิบาล
ซึ่งหน่วยงานกระทรวงก็มีการรายงานสิ่งที่ปฏิบัติอยู่ในแหล่งข้อมูลข่าวสารของกระทรวงอยู่แล้ว
ข้อสรุปก็คือ ไปสู่การเจรจา
การเลื่อนการทำการเลื่อนการอ่านคำพิพากษา
กระบวนการปฏิบัติของฝ่ายไทยเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายทั้งสิ้น
รวมทั้งกฎหมายกำหนดไว้ชัดเจนอยู่แล้ว
ว่าไม่สามารถจะได้รับอนุญาตใดๆเรื่องการทำเหมืองในเขตอนุญาต
เขตอุทยานแห่งชาติเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขตโบราณสถานโบราณวัตถุ
พื้นที่เขตปลอดภัยและความมั่นคงแห่งชาติ
หรือพื้นที่แหล่งต้นน้ำหรือป่าน้ำซับซึม
ตามมาตรา สิบเจ็ด แห่งพรบแร่ปี หกสิบ

ผมไม่เข้าใจว่าผู้อภิปรายมีความพยายามและความปรารถนาอย่างยิ่งยวด
เพื่อจะชี้นำให้เกิดความเข้าใจผิด
เพื่อผลประโยชน์ของใครก็แล้วแต่
โดยไม่คำนึงถึงพี่น้องประชาชนที่จะต้องเสียประโยชน์
เพราะการเจรจานั้นเป็นการเพื่อทำความเข้าใจ
ให้เกิดผลดีและส่งผลดีที่สุด
เหมือนผู้อภิปรายอยากจะให้ประเทศชาตินั้นเสียหาย

สี่สิบสี่ หรือกฎหมายปกติตามคำแนะนำของกระทรวงของกระทรวง
ให้ยุติการทำเหมืองเป็นการชั่วคราว
การฟ้องร้องผ่านกลไกทัฟซ่า
ก็คงยังคงทำได้อยู่ดี

สิ่งที่เราทำก็คือการแก้ปัญหา
นะครับแล้วมาตราสี่ที่ออกไปท่านไปดูในสารละเอียด
เขาเขียนไว้ว่าเป็นเรื่องของการต้องไปตรวจสอบไปดำเนินการ
และให้ทุกเหมืองทุกประเภทจะเหมืองทองกี่เหมือง
ก็ไปทำให้อยู่ในกรอบของกฎหมาย
แก้ไขปัญหามันมีทั้งผิดทั้งถูกก็ให้ไปแก้ไขในส่วนที่ยังมีปัญหาอยู่
แล้วก็หลายเหมืองที่มันก็มีการปิดไปในเวลาเดียวกันด้วย
แล้วเมื่อเขาแก้ไขแล้วเขาขออนุญาตมันก็เปิดใหม่แล้วทุกตัวแหละ
แต่เฉพาะในเรื่องของเหมืองแร่ตรงนี้อาจจะมีความไม่เข้าใจ
ที่เขามองประเด็นแรกว่าเราต้องการจะยึดเหมืองเขาซึ่งมันไม่ใช่
ซึ่งอันนี้ก็พูดคุยกันดีอยู่ในคณะอนุญาโตตุลาการอยู่แล้ว
แนวโน้มก็การลงทุนก็จะอาจจะก็คงต้องเดินหน้าต่อไป
ต้องให้ความเป็นธรรมเขาในเรื่องของที่เขาขอต่ออนุญาต
แล้วทำไมไม่ต่อให้เขาในช่วงนั้นที่ผ่านมา
มันลากพันกันยาวอย่างนี้แหละครับมันเป็นมหากราบอย่างยาวอย่างเงี้ย
นะเพราะฉะนั้นผมเข้ามาเนี่ยรัฐบาลเข้ามาแก้ไขต้องแก้ไขปัญหาทุกอย่าง
ประการให้มันเดินหน้าไปให้ได้ทั้งนี้เพื่อใครครับ
เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนในพื้นที่
แล้วก็ระวังเรื่องสุขภาพให้เขาแล้วเขามีรายได้
ประเทศมีรายได้วันนี้แร่ก็ต้องถลุงในประเทศไทย
ไม่ได้ส่งไปต่างประเทศนะครับหลายอย่างเราแก้ไขไปแล้ว
ตามพรบใหม่ที่เกิดขึ้นทั้งนี้เพื่อผลประโยชน์ของชาติ
และประชาชนของเราเพราะฉะนั้นสิ่งใดก็ตาม
ที่มันเป็นปัญหาขอให้เข้าใจว่าการแก้ปัญหานั้น
มันยากซะยิ่งกว่าการทำอะไรใหม่ๆแก้เรื่องเดียว
ที่มันทับซ้อนมาหลายปีเนี่ยมันยากยิ่งกว่าทำเรื่องใหม่ๆ
มันก็ด้วยความร่วมมือของพวกเราที่จะเข้าใจซึ่งกันในสภา
ไม่ใช่จับจ้องในทุกประเด็นแห่งปัญหาเพื่อผลประโยชน์อะไรก็แล้ว

ผมถือว่าก็มีทั้งผู้ที่เข้าใจ
มีที่ผู้ที่ยังไม่เข้าใจ

การพูดจาอะไรต่างขอให้ระมัดระวังนะครับ
ถ้ามันเกิดปัญหาเกิดขึ้นมาในอนาคต

มันก็ต้องย้อนกลับไปสู่ตั้งแต่รัฐบาล
ปีไหนก็ไม่รู้นั่นน่ะนะ
แล้วทำไมไม่ได้แก้ปัญหามาตั้งแต่ตอนนั้น
ผมก็ย้อนไปมันก็มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมา

ครั้งนี้บางอันเนี่ย เคยรับการแก้ไขมาไหมไม่เคย
เมื่อมาแก้ไขรัฐบาลนี้แก้ไขเสร็จยัง ก็ไม่ทราบ
ไม่รู้ไม่ฟัง บางอย่างอยู่ในกระบวนการ
ก็ตีให้มันแตกสักต้นผมถามว่าประเทศไทยมันจะไปตรงไหนกันนะ
มันจะไปตรงไหนครับ ท่านมีวิธีการแก้ปัญหาที่ดีกว่านี้อีกไหม
เรื่องที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเรื่องที่เป็นปัญหาอุปสรรค
ท่านมีวิธีการที่ดีกว่านี้อีกไหมตามที่ท่านบอกว่ามาตราหนึ่งห้าสองของท่านเนี่ย
เสนอมาสิครับ เสนอมาทุกเรื่องเลย
ปัญหาโน่นปัญหานี่ปัญหาโควิดปัญหาโน่น
ถ้าพูดง่ายๆแบบนี้ตีกันไปแบบนี้ ไม่เกิดประโยชน์อะไรประเทศชาติสักอย่างเลย
ผมขอแค่นี้เอง ผมขอให้สภาเป็นสถานที่ที่รับฟัง รับข้อเสนอแนะ
ผมพร้อมจะฟังของท่าน แต่ถ้าท่านมุ่งหวังว่าจะตีรัฐบาล
จะล้มรัฐบาลจะให้นายกออกให้ได้ ผมว่าไม่ถูกครับ ไม่ใช่หน้าที่ของท่าน
หน้าที่ของท่านคือไปเข้ากระบวนการนะเมื่อวานมีผมลาออกลาเอิกยื่นใบลาออก
เก็บไว้ให้ตัวเองกันแล้วกัน นะฮะผมยังไม่ลาออกนั่น